รถแท็กซี่เขาอยู่เลนซ้ายบนถนนเทพรัฐ
แล้วพอเขาขับไปเขากำลังชะลอเพื่อจะเลี้ยวซ้าย
แซงไม่พ้นชนโครมเข้าไปท้ายแท็กซี่บาดเจ็บเต็ม
แล้วก็เสียหายอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหม
ดูสิข้างหน้าแท็กซี่น่ะไปหมดเลยอะ
เละเลยไปชนกับเสาไฟแบบนี้ครับ

นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าคอนโด
ชื่อว่าคอนโดลุมพินีครับถนนเทพรัฐนะฮะ
ช่องทางคู่ขนานกมเจ็ดที่บางแก้วบางพลีสมุทรปราการ
มันมีเหตุการณ์รถเก่งคันนี้ไปชนท้ายรถแท็กซี่
แล้วก็มีคนเจ็บนะฮะก็คือทางด้านของนายอนุพลชัยสนออายุยี่สิบแปดปี
มีบาดแผลคือหน้าผากแตกเลือดไหลเลยนะฮะ
เจ็บปวดขาซ้ายก็กระแทกค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
นั่งอยู่ที่เบาะนั่งฝั่งคนขับนะฮะ
ภายในรถเก่งนิสันสีแดงทะเบียนกไก่มมหนึ่งห้าหกสมุทรปราการ
ก็คือเป็นคนขับรถคันที่ไปชนแท็กซี่นี่แหละที่บาดเจ็บ
สภาพด้านหน้ารถก็พังยับเยินนะฮะแล้วก็นี่ฮะเห็นไหม
ทั้งรถสีแดงกับรถแท็กซี่ก็ไปชนกับเสาไฟทั้งคู่นะครับ
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาล
แท็กซี่คันที่โดนชนท้ายเนี่ยเขียวเหลืองครับ
มมขอไข่ห้าเจ็ดเก้าเก้ากรุงเทพสภาพด้านท้ายก็ชนก็ยับ
ด้านหน้าก็เละเพราะไปอัดติดกับเสาไฟ
คนขับคือนายเอกชัยแนมใสอายุสี่สิบหกปี
เล่ายังยังพอจะเล่าได้บอกว่าผมขับมาเลนซ้ายสุด
ระหว่างขับขับมาผมก็ชะลอไงเดี๋ยวจะจอดรับผู้โดยสารริมถนน
สังเกตเห็นแล้วว่าข้างหลังมีรถเก๋งขับตามมา
แล้วก็พยายามจะแซงขวาไปเพราะตัวเขากำลังชะลอแล้วก็จอด
แต่ว่าระหว่างที่รถเก๋งสีแดงจะแซงขวา
ดันมีกระบะมาอยู่ที่เลนกลางทำยังไงล่ะ
สุดท้ายรถเก๋งแซงไม่ได้ก็เลยหักกลับมาก็พุ่งชนท้าย
รถแท็กซี่อย่างจังสุดท้ายทั้งคันก็เสียหลัก
แล้วก็ไปอัดกับเสาไฟทั้งสองคันแล้วก็บาดเจ็บครับ
ละมั้งหรือยังไงเขาจะแซงแซงไม่พ้นเขาก็เลยหักมาหาผม ซึ่งผมนั่งอยู่ในรถคาดเข็มขัด ครับ แบบชนแบบสนั่นหวั่นไหวอะ กำลัง ช่วงช่วงนั้นพี่ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งอยู่ข้างในนี่แหละแถวแถวหน้าป้อม ครับ แล้วได้ยินเสียงได้ยินอะไรบ้าง ครับ ไม่ได้ยินเสียงรถชนกันเลยครับ แล้วรีบวิ่งออกมาดู พอออกมาเห็นอะไรบ้างครับ ก็เห็นนี่รถคันสีแดงไปอย่างนี้รถแท็กซี่ไปอย่างนั้น ก็เนี่ยฟังจาก
ปากคำคนเห็นเหตุการณ์ทั้งคนขับแท็กซี่ทั้งคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างตำรวจสภบาง
แก้วก็เดี๋ยวตรวจสอบเก็บหลักฐานทั้งหมดนะฮะก็ล่าสุดมีการยกรถทั้งสองคันไปที่โรงพักแล้วแล้วก็จะมีการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป